และกึ่งอาชีพนานาชาติที่อาคารนิมิบุตร
ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ สิงหาคมนะครับรายการนี้
เพื่อชิงความเป็นหนึ่งบนสังเวียนการแข่งขัน
นะครับนอกจากการแข่งขันตามปกติแล้ว

ก็คือการประกวดไหว้ครูและมวยโบราณอีกด้วย
โดยจะจัดแข่งขันในรอบแรกขึ้นที่อาคารนิมิบุตร

ผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าชมการแข่งขันได้ฟรี